คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ติดตามสถานการณ์โควิดสิบเก้าหน่อยนะคะ

แต่วันนี้ก็ถือเป็นวันที่หลายคนยิ้มออก
กุมภาพันธ์เป็นวันคลายล็อกหลายพื้นที่

วันนี้อะไรทำได้แล้วทำได้มากน้อยแค่ไหน

มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมจะได้สรุปให้จบในหน้าเพจเดียวเลย
คุณผู้ชมหยิบมือถือมาเตรียมแคปเอาไว้ได้นะคะ
มาดูกันค่ะหนึ่งกุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะ
เบื้องต้นพื้นที่เหล่านี้คือพื้นที่ที่แบ่งเป็น

สิ่งที่ทำได้คือร้านอาหารเปิดได้ทานได้ไม่เกินสามทุ่ม
ค่ะ แต่งดดื่มสุราในร้านนะคะและศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้า
เปิดได้ไม่เกินสามทุ่มเหมือนกันอ่าสมุทรสาครก็ผ่อนปลนลงมาแล้วนะคะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะขยับเวลาให้จากร้านอาหารเมื่อก่อนสามทุ่ม
เพิ่มให้เป็นห้าทุ่ม แต่สุรายังห้ามดื่มในร้านอยู่นะคะ อีกสองชั่วโมง
การเรียนเปิดเทอมได้แล้วนะ กรุงเทพและปริมณฑล แต่ให้เรียนผสมผสาน เปิดแล้ววันนี้ไง
ค่ะและเรื่องของศูนย์การค้าเปิดได้ตามปกติแต่ห้ามมีอีเวนต์
ส่วนที่เหลือค่ะจังหวัดควบคุมยี่สิบจังหวัดเฝ้าระวังสูงสิบเจ็ดจังหวัด
และเฝ้าระวัง สามสิบห้า จังหวัดทำได้ทุกอย่าง แต่ก็จะมีข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆนะคะ
เรื่องระยะเวลาอันไหนเปิดได้ไม่เกินห้าทุ่มไม่เกินเที่ยงคืน
ดื่มเหล้าในร้านได้ถึงกี่โมงอย่างไรแคปหน้าจอไว้แล้วเอาไปตรวจสอบกันนะ
คุณผู้ชมเรื่องนี้สำคัญค่ะเอ่ออย่างที่บอกวันนี้เปิดเทอมวันแรก
ใช่เด็กคึกคักมากได้เจอเพื่อนแล้ว
แต่คุณพ่อคุณแม่แอบกลัวเนอะ แอบกลัวเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าเอ๊
มีใครติดไม่ติดอะไรอย่างไรนะคะแต่คึกคักจริงค่ะ
สำหรับเปิดเทอมวันแรกท่ามกลางมาตรการสาธารณสุขที่เข้มงวดนะคะ
หลังจากกทมสั่งปิดโรงเรียนไปหนึ่งเดือนเนี่ยหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ยนะคะวันนี้ สี่ร้อยสามสิบหก แห่งเปิดเรียนเรียบร้อยแล้ว
มีแค่โรงเรียนสายน้ำทิพย์ย่านคลองเตยขอเลื่อนเปิดเทอมออกไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ
แต่ที่บอกว่ากังวลเพราะอะไรรู้ไหมคุณที่แม่สอดค่ะจังหวัดตาก
สถานการณ์นี่ตรงกันข้ามค่ะจากคึกคักเกรงจะเป็นแตกตื่นซะมากกว่า
เพราะเปิดเรียนวันแรกเมื่อเช้าผู้ปกครองส่งลูกหลานไปโรงเรียนปุ๊บ
อยู่โรงเรียนทั้งห้าแห่งในเทศบาลเรียกผู้ปกครองทุกคนกลับบ้านอย่างเร่งด่วนเลย
มารับลูกหลานกลับบ้านเดี๋ยวนี้เพราะผู้ว่ามีคำสั่งปิดโรงเรียนในเขตเทศบาลนครแม่สอด
แบบไม่มีกำหนดหลายคนก็ตกออกตกใจมันเกิดอะไรกันขึ้น
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการตรวจเชิงรุกค่ะ ไปเจอผู้ป่วยติดโควิด สิบเก้า เพิ่ม ห้า ราย
และในห้ารายนี้มีกลุ่มเด็กนักเรียนติดเชื้อรวมอยู่ด้วยไง
แล้วผู้ป่วยกลุ่มนี้โอ้โหเดินทางไปทั่วพื้นที่แม่สอดเลยค่ะ
เปิดยังไม่ทันได้เริ่มเรียนอ้าวกลับบ้านอีกแล้วนะคะ
คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งประเด็นค่ะเป็นการส่งไม้ต่อจากคลัสเตอร์ในกรุงเทพหรือเปล่าก็ไม่รู้
เป็นคลัสเตอร์โต๊ะแชร์มหาสารคามนะคะ มีการติดเชื้อกันเกิดขึ้น โดยแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคบอกเลยค่ะ
คลัสเตอร์งานเลี้ยงโต๊ะแชร์ติดไปแล้ว สิบหก ราย และที่สำคัญกระจายไปจังหวัดข้างเคียงด้วยนะคะ
ราชบุรีมีเด็กอายุแค่สี่เดือนติดเชื้อจากคลัสเตอร์กลุ่มโต๊ะแชร์นี้ค่ะ
สาเหตุการแพร่ระบาดคือผู้ติดเชื้อคนแรกเดินทางเข้ากรุงเทพปลายปีที่แล้ว
แล้วกลับบ้านที่มหาสารคามสามมกราคมแวะเยี่ยมพี่สาวที่นครราชศรีมาด้วย
ถึงบ้านใช้ชีวิตปกติเดินตลาดไปร่วมงานเลี้ยงโต๊ะแชร์
ไม่ได้ไปงานเดียวนะจ๊ะสงสัยเขามีเงินเหลือเยอะเนอะเขาเล่นหลายวง
เขาไปห้าหกงานค่ะงานเลี้ยงโต๊ะแชร์
ผู้สัมผัส หนึ่งร้อยสิบ ราย เสี่ยงสูง เจ็ดสิบแปด ราย เสี่ยงต่ำ สามสิบสอง ราย
ตอนนี้ต้องรอผลการสอบสวนโรคเพิ่มเติมค่ะ
พอจะคาดเดาได้เลย คงไม่มีโต๊ะแชร์ไหนที่ทำการคัดกรอง ไทยชนะนะคะ
ก็พบว่าในกลุ่มผู้ที่ติดเชื้อเหล่านี้เนี่ย
ไม่ได้ลงทะเบียนหมอชนะ ไม่ได้มีการสแกนไทยชนะ
ก็เลยทำให้การติดตามสอบสวนโรคตอนนี้ยากลำบากมากทีเดียวนะคะ
ส่วนวันนี้นะคุณผู้ชมอาจจะได้เห็นกันแล้วนะคะ
ผู้ป่วยรายใหม่เราแปดร้อยสามสิบหกราย
ตามนี้เลยนะคะแล้วก็มีกลุ่มคนที่ออกมาเรียกร้องด้วยวันนี้
หนึ่งกุมภาเข้ามากันมาสามกลุ่มด้วยกันนะคะ
สองกลุ่มแรกเนี่ยยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีแล้ว
เป็นกลุ่มบูรณาการแรงงานสตรีนะคะ
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือตัวแทนกลุ่มคนทำงานสถานบันเทิง
นักร้องนักดนตรีผู้ประกอบอาชีพกลางคืน
อีกจุดที่กระทรวงสาธารณสุขเป็นตัวแทนสมาคมคราฟต์เบียร์ค่ะ
เรียกร้องขอให้ผ่อนปลนให้ร้านอาหารสามารถขายแอลกอฮอล์ได้นะคะ

แต่ทีนี้ต้องออกมาดูแหละว่ามันจะมีการแก้ไขยังไงนี่
เขาถึงขั้นต้องเนี่ยเทเบียร์ทิ้งอย่างนี้เลย
เขาบอกว่ามันเป็นเบียร์สดมันเก็บไม่ได้
เก็บไปก็เสียแล้วจะให้ทำยังไงทำออกมาเททิ้ง
มันก็เป็นความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ